เอาดีๆเลยวันนี้จะมาซื้ออะไร

ทุเรียนกรอบ ทุเรียนกวน

เรานอนหลับ
ไหม เอ่อนอนไม่ค่อยหลับค่ะ

นึกจะตื่นตัวก็ตื่นตัวเออ

ของผมดีกว่าครับ อันนี้ทุเรียนกวนนะฮะ ขนาดสามร้อยกรัมนี่ รสชาติ ครับ กรวดกระดกลิ้นด้วย
หอมหวานกำลังดีเหนียวเหนี
ยวเคี้ยวไม่เบื่อ เออแล้วบอกได้เลยกินเถอะไม่อ้วนนะครับคุณ
ค่ะ อย่าไปเชื่อของน้านี่ถูกที่สุด
ผมถูกกว่า ผมถูก กว่าพี่อันนี้ถูกกว่า อยู่แล้ว เห็นเห็นเลย อันนี้ถูกสุด เอาเอา

รุ่นนี้เขานิยมทานของแปรรูปที่เรียกได้ว่าเป็นสินค้าพื้นบ้านบ้างไหม
คือเรื่องทุเรียนเนี่ยครับ

แต่ผมรู้สึกนะว่าผมว่ารู้สึกว่าอันนี้น่าจะแพงสุด

เลยครับ ใช่ ครับ แล้วอันนี้อะอันนี้ก็เนื้อทุเรียนนะ
ใช่แต่คืออันนี้มันบางครับมันสไลด์มาบางอะ

แต่อันนี้มันน่าจะผสมน้ำตาลเยอะอะครับ

ใช่ คุณแม็กคุณตูนนะนี่คือข้อที่เจ็ดนะ

ข้อหน้าหนึ่งแสนนะข้อหน้าคือข้อแจ็คพอตในรายการของเรา
คุณ ยืนยัน ไหม ยืนยันไหม เอาไงเฮ้ยเอาไง เฮ้ย

งั้นพี่เป๊กจะเฉลยอันที่หนึ่งก่อนค่ะ
อันที่หนึ่งคือทุเรียนทอดกรอบหนึ่งร้อยกรัม

เจ็ดสิบบาท ผมบอกแล้ว
และทุเรียนกวนค่ะที่คาดว่าแพงสุดนะคะ

ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากทุเรียนค่ะ
ท็อฟฟี่ทุเรียนหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมต้องถูกที่สุดนะคะ
ราคาต้องถูกกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาท

ถูกกว่า ถูกกว่า ถูก

ข้าวกูด้วย
กว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแต่ว่าตอนนี้ ศูนย์กับหก

คุณถ้าเลขหนึ่งมานี่คือ

ข้อนี้ข้อที่เจ็ดนะ
ขึ้นอยู่กับเลขโกน่าว่าจะเป็นเลขอะไร

ห้าหมื่น ห้าหมื่น ตูน ห้าหมื่น

ทอฟฟี่ทุเรียนหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมราคาอยู่ที่

ถ้าเก่งในด้านการช็อปแบบนี้แน่นอนค่ะ

ถ้าคุณหยุดพี่ให้คุณครึ่งหนึ่ง สองหมื่นห้าพัน

รอคุณอยู่กับสินค้าที่คุณยังไม่รู้ว่าคืออะไร

ตอนนี้ วายวายวายคำถามเกิดขึ้นมาเยอะมากว่าจะหยุดหรือจะไปต่อ
ค้าอยู่ข้างหน้าเรายังไม่รู้ค่ะว่าคืออะไร

ไปต่อ เอาล่ะถ้าไปต่อค่ะ
ข้อแจ็คพอร์ตข้อที่แปดรออยู่นะคะ
มูลค่าสูงสุดแล้วค่ะหนึ่งแสน
ถึงจะเป็นคำถามข้อแจ็คพอต
แต่ก็ถามเหมือนเดิมค่ะว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

โอ้
เอาแล้วงานหินขึ้นโซน
เอา แล้ว เอา แล้วเอาแล้ว อันนี้ ชอบอันนี้กิน บ่อย
เอาแล้วโยแมน
เอาแล้วหมา
เงินหนึ่งแสนบาทขึ้นอยู่กับโซฟีทั้งสามห่อนี้
แน่นทั้งสองคนจะรู้ไหมว่าโซฟีแบบไหนราคาถูกที่สุด

หรือเซลฟี่ร่วมกับรายการแกงป่วนด้วนราคา
บนหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ไม่ทัน

และเซลฟี่กับหน้าจอรายการแกงบวนด้วนราคาได้ที่
หรือไปฮากับมุกของแก๊งป่วนได้ที่
แค่นี้คุณก็จะมีภาพเซลฟี่
เอาไว้ร่วมสนุกท้ายรายการได้แล้วล่ะครับ